น่าจะให้ความสนใจกับข่าวสอง

มีคนประกาศตั้งพักการเมืองใหม่

ประกาศตั้งพักการเมืองใหม่

จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ทหารสั่งให้มาตั้งพักหรือเปล่า

เสรีมนังคศิลาในอดีตไหม
มันจะเหมือนพักเสรีธรรมในอดีตไหม
ที่ทหารต้องการต่อท่ออำนาจ
แล้วให้คนมาตั้งพักการเมืองดักไว้

ให้แก้พรบพักการเมือง

ที่เคยเป็นกันอยู่แล้วรีเซตใหม่

นี่จะเป็นการทำให้แก้พรบพักการเมือง

แล้วจะทำให้การเลือกตั้งยืดออกไปหรือเปล่า
แล้วจะทำให้คอสชผู้มีอำนาจ
อยู่ในอำนาจยาวขึ้นหรือเปล่า

ไม่ไม่อ้อมไม่ค้อมไม่เขินไม่เหนียมไม่อายเลย

สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ประกาศเจตนารมณ์หลังมีการ

เราจะสนับสนุนคนดีมีความซื่อสัตว

ถ้าเรามีสสเข้าไปในสภา ยังไงหนึ่งในหน้าที่ ฮะฮะ

ก็คือต้องเลือกนายกต้องพินาคนที่เป็นนายก
เราก็ใช้หลักการว่าต้องเป็นคนซื่อสัตว์สุจริตและมีความสามารถ

การยึดอำนาจไม่ได้สะท้อนว่ามันเป็นคนไม่ซื่อสัตย์
ไม่ได้สะท้อนว่าเป็นคนไม่ดีไม่ได้สะท้อนว่าเป็นคนไม่มีความสามารถ อืม
แต่แล้วที่จริงผมไม่ได้เสนอท่านเป็นนายกครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ
ที่จริงตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น ก่อนที่ท่านจะมาควบคุมอำนาจ
คือทางศัพท์พลเอกประยุทธ์ว่าควบคุมอำนาจเราเรียกว่ายึดอำนาจนะฮะ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนั้น ก่อน
ในช่วงนั้นก่อนหลังจากที่ผมไปฟ้องคุณยิ่งรัก
จนกระทั่งเขาเรียกว่าอะไรฮะรัฐบาลเป็นศูนยากาศ
เราก็ต้องเสนอคนที่จะเป็นนายกคนกลางสมัยนั้นนะฮะ
ตอนนั้นนะตอนอยู่บนเวทีกปปศนะ
ใช่ครับซึ่งพี่สุเทพอะฮะ
ท่านสุเทพก็มาก็คุยกันนะฮะท่านก็บอกว่า
น่าจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการพบกองทัพบกตอนขณะนั้น
เป็นนายกรัฐมนตรี คนกลาง ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ก็ผมมีหน้าที่ที่ต้องเสนอในวุฒิสภาซึ่งผมเห็นด้วย
โดยเหตุผลก็คือท่านมีความสามารถท่าน จะคุมสถานการณ์ได้ เท่านั้น อ่า ฮะ
คนอื่นเอาไม่อยู่หรอกนะฮะ ตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะ แล้ว

แล้วที่ดูมันต่อจิ๊กซอกันมานะคุณสุเทพก่อนหน้านี้ก็เสนอ
ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกสนับสนุนนะถึงแม้จะออกไปแล้วการเมืองแล้ว
และมาสอดคล้องคุณภัยบูลมาเสนอซ้ำ
แล้วสองคนนี้ก็มาร่วมเสนอแก้พรบพักการเมือง
มันต่อจิ๊กซอกันแล้วเนี่ยทั้งสองคนนี้
เป็นฐานต่อท่ออำนาจให้เขาหรือเปล่า
ไม่ได้ต่อท่ออะไรฮะเราก็สนับสนุนนะฮะ

ผมว่าพี่สุเทพก็เปิดเผยก็ประกาศทั่วไปให้ทราบกันอยู่ว่า
ท่านสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ผมก็เช่นเดียวกัน
เราทำอะไรเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้
เราสนับสนุนเราก็บอกสนับสนุน
เราไม่ได้ไปเป็นอีอาบอะไรอยู่ตรงไหน

ถามว่าการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
จันโอชาเป็นนายกเนี่ยมันผิดตรงไหนฮะ
คนอื่นก็มีสิทธิ์จะสนับสนุนอย่าง

คนจะไปสนับสนุนคนนู้นนี้ทางประชาธิปัตย์

ต่างคนต่างมีสิทธิ์นะฮะ

ไปเที่ยวสนับสนุนคนที่เป็นทหารได้ยังไง
อะไรต่างผมว่ามันไม่ใช่เหตุใช่ผล
ทั้งทั้งที่เราสนับสนุนนั้นอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญด้วย

คนที่จะมีคุณสมบัติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้

คืออยู่ในบัญชีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด
ซึ่งก็อาจจะเป็นคนนอกนะครับ
ไม่ใช่เป็นคนในพักก็ได้แต่อยู่ในบัญชีนะฮะ
หรือสองเป็นถ้าไม่อยู่ในบัญชีก็มีสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
รัฐสภาถ้ามีจำนวนเสียงเพียงพอ
อาจจะเป็นคนนอกหมดเลยนะฮะ ทีนี้คน
จะไปเสนอใครเขาต้องไปถามเขาเสียก่อน
ให้เขายินยอมก่อนนะ อ่าแล้วแล้ว
แล้วแน่ใจยังไงว่าพลเอกประยุทธ์จะยินยอม
รับเป็นนายก ใน ข้อเสนอของคุณไพบูลย์ ก็ ก็เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปไปต้องให้ท่านยินยอมอะไรไม่ยินยอมหมายว่าเมื่อมีโอกาสไหนที่ท่าน
จะต้องเข้าไปสู่กระบวนการที่ต้องเป็นนายก

เชิญท่านมาอะไรก็ว่ากันมานะ

ท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าท่านไม่เป็น

เพราะว่าการเลือกนายกมันก็ยังมาไม่ถึง

ผมคิดว่าเราไม่ใช่

หรืออยากจะทำพรรคประชาชนปฏิรูป

เราต้องการให้เป็นเครื่องมือของประชาชน
คอยช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน

ถ้าอยู่ของพักที่อยู่ในสภาเท่านั้นเองนะ
มันไม่ใช่เราตั้งพักมาเพื่อที่จะ

เราถึงค่อยทุกลมหายใจคิดถึง

มันเป็นหนึ่งในยี่สิบงานท่านทำ
แต่สิ่งที่สำคัญคือการดูแลความเดือดร้อนของประชาชน

ของพรรคประชาชนที่จะปฏิรูปที่ตั้งขึ้น

คนบอกก็บอกไป นะฮะ

มีความเป็น วิธีคิดหลักคิดของตัวเอง
แล้วก็ผมในสายตาผมนะ
ผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในฐานะตัวบุคคลนะฮะ
ในฐานะบุคลิกส่วนตัวของท่าน

หรือท่านเป็นปัจจุบันเป็นหัวหน้าคอสชอะไรทั้งหลาย

อย่างกสชก็มีหลายเรื่องที่มีปัญหาเราก็ไม่สนับสนุน
แต่ตัวพลเอกประยุทธ์ ผมถามกลับไปเหมือนกัน

ทุกคนสงสัยท่านไหม ไม่มีใครสงสัยอืม

แต่ความสามารถท่านอาจจะไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรนั้นผมไม่รู้
แต่ท่านสามารถคุมของท่านได้
ที่สำคัญผมไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย มีอย่างเดียวเท่า
เปรียบเทียบสถานการณ์ในวันนี้
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้บุคคลอื่นหรือผู้บริหารอื่นที่มีอยู่
ตัวเลือกทั้งหลายที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมยังเห็นว่าพลเอกประยุทธ์มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเขา
ตอนนี้ก็เลยเห็นว่าถ้าให้ผมเลือกนะฮะ
ผมก็จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เพราะว่า
มีคุณสมบัติทุกอย่างครบมากกว่าบุคคลอื่น
ในอดีตเคยมีตัวอย่างหลังจากมีการยึดอำนาจเสร็จเนี่ย
มีคนไปตั้งพักแล้วสนับสนุนคนที่อยู่ในอำนาจ
มาเข้าสู่กระบวนการเป็นนายกต่อตามวิถีทางประชาธิปไตย
แล้วก็สนับสนุนการเงินให้ไปตั้งพักออกค่าใช้จ่ายให้
ใครก็รู้ว่าทหารออกเงินให้และมาตั้งพักการเมือง

ผมรังเกียจพรรคในนิยามว่าพรรคทหารแบบสามัคคีธรรมอะไรทั้งหลาย
เพราะเพราะผมจริง ๆ ผมรังเกียจระบบพรรค
ผมรังเกียจว่ามันระบบพรรคกับนักการเมืองมีปัญหามาก
ตอนนั้นผมเป็นสว ผมเป็นฝ่ายต่อต้านในเรื่องระบบพรรคมาตลอด อืม อื
แต่หลังจากต่อต้านจนกระทั่งผมไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป
ไปเป็นกรรมธิการยกร่างรัฐมนูล
ผมเป็นฝ่ายที่คัดค้านพยายามต้องลดบทบาทพรรคการเมืองลง
เพราะว่ามันมีปัญหาผมว่าการเมืองล้มเหลวเกิดจากพรรคการเมือง
แต่หลังจากดูไปเรื่อยก็จึงเห็นว่า
กลไกในการที่จะขับเคลื่อนการเมือง ถ้ามันไม่มีพรรคการเมืองมันทำไม่ได้ ก็นั่น
ทั้งโลกเขาก็ต้องเคลื่อนไหวโดยพรรคการเมืองทั้งสิ้น ถูกสิ
แต่ว่าปัญหามันเกิดจากพรรคการเมืองไม่ดีต่างหาก
ไม่ใช่ปัญหาเพราะพักการเมืองนะเป็นเพราะพักการเมืองไม่ดี
พรรคการเมืองไม่ดีเพราะอะไรพรรคการเมืองเป็นเครื่องมือของนายทุน
พรรคการเมืองเป็นการเอาประชาชนมาเป็นเครื่องมือ

เราก็เลยอยากจะไปตั้งพักการเมืองเพื่อที่จะให้เป็นเครื่องมือของประชาชนกลับกันนะฮะ
มีทุนของทหารถามกันตรงนะ
เสรีธรรมตอนนั้นทหารใส่เงินมานะ
แล้วก็ตั้งพักการเมืองเพื่อสนับสนุนเขา
ของคุณภัยบูลเนี่ยจะเป็นนอมินีแบบนั้นไหม
ไม่มีทางเป็นนะฮะเป็นนโยบายที่เรารังเกียจ
เรารังเกียจพรรคนอมินีเรารังเกียจพรรคของนายทุน
เรารังเกียจวิธีการเล่นการเมืองแบบระบบเก่า
เราเลยเรียกว่าพักเราเป็นพักระบบใหม่นะ
คือผมก็ไม่ชอบพักการเมืองที่มีอยู่เดิมทั้งนั้นนะฮะ
แล้วผมไม่เคยเป็นสมาชิกพักไหนมาก่อน
เหตุผลที่ต้องมาเป็นเพราะว่าเราเรียกร้องให้พักการเมืองปฏิรูป

เราไม่เคยเข้าไปลงเลือกตั้งเราจะไปรู้เรื่องได้ไง

แล้วผมจะทำพรรคอย่างที่ผมบอกว่าผมอยากจะเห็นอยากจะเป็นว่ามันเป็นการปฏิรูป
จะทำได้ยังไงก็ลงมือปฏิบัติให้เห็น
ดังนั้นสิ่งที่ผมรังเกียจก็คือพักในทุน
มีในทุนเข้ามาลงทุนเพื่อที่จะไป ได้ประโยชน์ออกมาซื้อตำแหน่งอะไรต่างๆ
แล้วก็มาหาประโยชน์สัมประธานหาประโยชน์กับรัฐอะไรต่าง
เรารังเกียจอยู่แล้วอะ แล้วเราจะไปทำทำไมแต่ว่าการ
แล้วก็ผมก็ไม่เห็นด้วยนะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ท่านไปยุ่งกับพรรคในลักษณะในนิยามว่าพรรคทหารนะ
เป็นพรรคแบบระบบเก่าไปอะไรต่าง
แล้วท่านไปคุกคีตีโมงไปอะไรกันมากมาย
กลายเป็นพักไปสนับสนุนพักอย่างนั้นนะฮะ
ผมก็อาจจะต้องทบทวนเหมือนกันเพราะว่าผมรังเกียจพรรคแนวทางนั้น
แต่พักการเมืองก็ต้องใช้เงิน ใช้มากด้วย
คุณภัยบูลก็รู้กว่าจะได้สอสอมา
ความพร้อมในการที่จะมีทุนเนี่ยก็ต้องมาจากนายทุน

ผมยังไม่มีแล้วก็ไม่คิดจะมี
เหตุผลเพราะว่าผมต้องการให้เป็นของประชาชน
ประชาชนที่เข้ามาร่วมกันอย่างหนึ่งที่ผมต้องเรียนนะว่า
พรรคถ้าตั้งต้นโดยบอกว่าต้องใช้ทุนมาก
ท่านอย่ามาทำพรรคเลยฮะท่านไปทำบริษัทดีกว่า
ไปลงทุนดีกว่า พรรคการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของการมาลงทุนด้วยเงิน อ่า
มันต้องมาลงทุนกันด้วยอุดมการ
แล้วส่วนจะใช้เงินใช้อะไรก็ใช้แบบพอเพียง
ถ้ามันจะใช้เท่าไหร่ก็หากันในหมู่สมาชิกนั่นแหละ
มาร่วมกันโดยมีส่วนร่วมดังนั้นผมชอบ

ที่สนับสนุนให้ทุกคนต้องมีส่วนร่วม
ทุกคนต้องบริจาคเงินบำรุงพัก

แต่ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ
แต่ผมไม่ได้ปฏิเสธมันต้องมีค่าใช้จ่าย
แต่มันเป็นค่าใช้จ่ายอย่างพอเพียง
ซึ่งผมก็เป็นฝ่ายต่อต้านระบบการเมือง

มีอย่างที่ไหนคนจะเข้าสู่ตำแหน่ง
ให้ไปใช้เงินได้เป็นล้านหนึ่งล้านกว่าต่อคน อ่า
แล้วมันมีตำแหน่งทางองค์กรอิสระ
หรือตำแหน่งอย่างเป็นสวยังเสียค่าสมัครห้าร้อยบาท

แต่ทำไมสสต้องเสียเป็นล้านนะ
ซึ่งถ้าตำแหน่งอะไรก็ตาม
ถ้ามาโดยการต้องมีใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากแล้ว

แต่ว่า เรากลับเป็นฝ่ายที่เน้นว่า
พรรคการเมืองการเล่นการเมืองทั้งหลาย

รัฐควรจะต้องช่วยมาเพื่อให้เสียเงินน้อยที่สุดในการเข้าสู่
ว่าการเป็นพักการเมืองที่จะ เสนอใครเป็นนายกได้เนี่ย
เขากำหนดว่าอย่างน้อยต้องมีกี่คนกี่คนนะ

พรรค ประชาชนปฏิรูปจะได้เสียงสักกี่เสียง

ไม่เราทำมันเรื่องการจะได้จำนวนสอสอนั้นมันเป็นเรื่องของประชาชน
ว่าในวันเลือกตั้งเขามอบคะแนนมาให้ได้เท่าไหร่
เขาตัดสินเราได้อย่างไรนะฮะ
พอถึงได้เท่าไหร่สำหรับพรรคประชาชนปฏิรูปที่จะตั้งขึ้นนะ

แต่ว่าจุด เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งว่า

เราจะต้องไปค่าใช้จ่ายต่าง

เราจะต้องได้ห้าสิบคนต้องใช้พันล้านหามาแล้วพันล้าน
แล้วเสร็จแล้วก็ไปหาผู้รับจ้างสมัคร
แล้วไปลงไอ้อย่างนั้นล่ะมันจะต้องมาพูดบอกว่า
มันต้องได้เท่าไหร่ถ้าไม่ได้เท่านี้ขาดทุนอะไรต่างๆ

นี่จุดขายเนี่ยภัยบูลนิติตะวันอาจจะคนรู้จักอยู่แล้วนะ
แต่ว่าไม่ใช่จุดขายจุดขายน่าจะอยู่ที่ว่า
เลือกพักนี้เถอะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายก

เป็นไม่ใช่ในลักษณะอย่างนั้น
เรานโยบายข้อที่หนึ่งปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา อ่า
ถ้าเลือกพรรคนี้จะเข้าไปปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา
จะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องคณะสงฆ์
ที่มีปัญหาล่วงละเมิดพระธรรมวินัย
อันนี้เป็นจุดแรกเลยอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่สองพักนี้จะปฏิรูปพักปฏิรูปนักการเมือง
ปฏิรูปให้กลายเป็นพรรคที่เป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริง
ถ้าเลือกพรรคนี้จะเห็นพรรคที่ไม่เหมือนพรรคอื่นแน่นอน เอาละเอาละ
ที่สามก็คือจะปฏิรูปเพิ่มอำนาจให้ประชาชน
ให้มีอำนาจเราจะสร้างสภาปฏิรูปตรวจสอบอยู่ทุกจังหวัด
อันนี้ นะเพื่อช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อน
อยู่ต่างเอาละพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณไพบูลย์นิติตะวัน

ว่าที่หัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปสักครู่ครับ
อยู่ดีๆคุณไพบูลย์ก็ทำให้วงการเมืองปั่นป่วนไปหมดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไปเสนอให้แก้พรบว่าด้วยพักการเมือง
คนเขาบอกว่าถ้าแก้พรบว่าด้วยพักการเมืองเนี่ยนะ

ช่องทางให้รถแมพขยับออกไปอีก
จะเป็นช่องทางให้คอสชและรัฐบาลนี้อยู่อำนาจยาวขึ้นไปอีก

จริงคงไม่ใช่ฮือฮาเพราะเรื่องไปแก้พรบ.

แต่ฮือฮาเพราะประเด็นที่ผมเสนอว่า
ในขณะนี้มีสมาชิกพักอยู่สองมาตรฐาน
มีสมาชิกพรรคที่ต้องเสียเงิน
กับสมาชิกพรรคที่ไม่ต้องเสียเงินค่าบำรุงพรรคอ่า
ใครเป็น สมาชิก แต่มีศักดิ์มีสิทธิ์เท่ากัน
อันนี้เป็นประเด็นที่มันทำให้ฮือฮา อ๋อ
ประชาธิปัตย์มีสมมุติมีอยู่สองล้าน

ใครที่เป็นสมาชิกเก่าไม่ต้องเสียเงินค่า

แต่คุณภัยบูลไปจดทะเบียนพักใหม่
กวักมือคนมาเป็นสมาชิกใหม่ต้องเสียเงิน
ในตัวพักเก่าเองก็ตาม

แล้วรับรองว่าสมาชิกพักทั้งหมดยังเป็นสมาชิกพัก
ต่อไปแล้วมี มีสมาชิกภาพหมดนะฮะ

แต่ถ้าไม่จ่ายเงินบำรุงพักภายในสี่ปี

มีเวลาสี่ปีให้อยู่โดยไม่ต้องจ่ายเงิน
แต่ว่าในขณะที่มีอีกจำนวนนึง

หรืออาจจะต้อง ห้าพัน คนอะไรอย่างเงี้ย

กำหนดไว้ว่าต้องมีห้าพันคน

แต่ที่เหลือให้ทยอยไปจนสี่ปี

ส่วนพรรคใหม่ทั้งหมดเข้ามาต้องจ่ายเงินทุกคน

แล้วแถมต้องจ่ายทุนประเดิม

ส่วนค่าบำรุงพักนั้นเป็นเพียง
ปีแรกเขาให้ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วทำไมมันถึงก็เกิดความเหลื่อมล้ำ

แล้วทำไมไม่บอกให้เขาแก้
สมัยที่เขาร่างพรบพักการเมืองอยู่ล่ะ

แล้วผมไม่ได้เกี่ยวผมไปทำอย่างอื่นอยู่

กรรมธิการหรือสนช.

มีแต่หาลือกับพักการเมืองเดิมทั้งสิ้น

พรรคการเมืองเดิมก็ชอบสิฮะ ทำไม

วันศุกร์นี้ที่ผมจะไปสอนช.
พิจารณากฎหมายท่านเชิญแต่พรรคการเมืองเดิมทั้งหมดไป ไอ้ผมเป็นผู้ที่จะเริ่มตั้งพรรคใหม่อยู่ อืม

ใช่ครับพอดีวันศุกร์นี้ทางสนช.
เชิญท่านสุเทพกับผมไป
เพื่อที่จะไปพูดคุยกันเรื่องที่เรา
เรายื่นประเด็นเรื่องนี้ออกมานะ
ประเด็นคือต้องการให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน

ซึ่งเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้น
ต้องการให้สมาชิกพักเป็นเจ้าของพัก

ก็ต้องให้มีชำระค่าบำรุงพักทั้งหมด

ไม่ใช่ไปมีระบบสองมาตรฐาน
บอกว่าไม่ต้องชำระก็มีสมาชิกภาพได้เหมือนกัน

ถือว่าในฐานะเราต่อสู้เรื่องความถูกต้อง

ที่มีว่าไม่เป็นไม่จ่ายเงินก็มีสิทธิ์เท่ากับพวกจ่ายเงิน

แต่ว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่จะบอก

เพราะว่ามันไปทำลายหลักการสำคัญที่
จะให้มีการปฏิรูปพักปฏิรูปการเมือง
ก็คือให้ประชาชนที่เขามาเป็นสมาชิกพัก
เขามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง

ถ้าเป็นข้อเสนอนี้แล้วมีการแก้พรบพัก
แล้วมันจะลามไปถึงการยืดโลดแมพ
ยืดให้คอสชอยู่ในอำนาจต่อ
ยืดให้รัฐบาลอยู่ในอำนาจต่อ

เพราะว่ามาตรารัฐมนุนมาตราสองร้อยหก
ที่เป็นหัวใจของเรื่องรถแบบเนี่ย

ถ้าจะมีภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะฮะ

กฎหมายประกอบรัฐมนูลผ่านสี่ฉบับ

รัฐมนุนเขียนว่ามีผลบังคับใช้นะฮะ

ซึ่งกฎหมายพรบพรรคการเมือง

ฉะนั้นจะมาอ้างว่าอยู่ระหว่างการแก้ไข
ค่อยนับหนึ่งกันหลังจากแก้ไขเสร็จไม่ใช่

แต่ว่า ถ้าจะมีปัญหานั้น ไม่ใช่
กฎหมายสี่ฉบับนั้นพักการเมือง

ที่อยู่ในสนชกำลังพิจารณาอยู่
ถ้ามันจะลดแบบจะเลื่อนไม่เลื่อนมัน

มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ผมเสนอ

เพราะกฎหมายพักการเมืองมีผลบังคับใช้ไปแล้ว

ทำเรื่องนี้เป็นต้นเหตุต้องการให้ยืดอำนาจไม่
ไม่มีอะไรอยู่ในเรื่องนั้นเลย
แล้วโดยกฎหมายมันก็เป็นไปไม่ได้

มันจริงไหมกับเรื่องที่ผมพูด

โดยเฉพาะอนุห้ามันจริงหรือเปล่า
ว่ามันมีระบบสมาชิกพัก

ถ้าสังคมบอกว่าไม่เป็นไรมีอย่างนี้ก็ได้

แต่ถ้าสังคมบอกไม่ได้มันต้องมีอย่างเดียว
เสียเงินก็ต้องเสียหมดถึงค่อยมีสมาชิกภาพ
อย่างนั้นถึงค่อยไปแก้กฎหมาย
แต่ว่าการจะทำเรื่องนี้
มันไปใช้วิธีอย่างที่มีบางคนแสงความคิดเห็น
ไปแก้โดยใช้ประกาศกรกตอะไรต่างมันใช้ไม่ได้
ต้องแก้ กฎหมายอืม เพราะอันนี้ มันเขียนไว้ในกฎหมาย

เพื่อรองรับการสืบทอดอำนาจ

แล้วไม่มีจนถึงเดี๋ยวนี้ตลอดไป

เพราะผมไม่ชอบวิถีทางอย่างนั้น
แล้วแต่ผมการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์

ซึ่งเป็นบุคคลที่เหมาะสม

ณตอนนี้นะแล้วผม ก็เชื่อว่าถึงตอนนั้น ณตอนนี้
ความมีความสามารถผมก็เชื่อว่ายังเป็นในลักษณะอย่างนี้
แต่ว่าทั้งหมดเราก็จะต้องถามเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะ
ถามสมาชิกผู้ก่อตั้งพักอีกครั้งหนึ่งยืนยัน
แล้วก็จากนั้นพอสมาชิกมีจำนวนมากขึ้น
ก็มีการประชุมเพื่อลงมติถามกันอีกครั้งหนึ่งแบบสอบถาม
แต่เอาแน่แล้วใช่ไหม ตั้งพักเนี่ย
แน่นอนเราไปยื่นเตรียมการก่อตั้งพัก
แล้วถึงค่อยเจอปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ความไม่เป็นธรรมในเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกพักนะฮะ
เพราะเราไปยื่นเตรียมการก่อตั้งพักแล้วไปสะดุดขึ้น
เราก็เลยเอากฎหมายพักการเมืองมาดูบ้าง

ก็เลยไปดูกฎหมายเกี่ยวกับของพักเดิมเขา
ก่อนหน้านั้นผมดูเฉพาะพักตั้งใหม่ให้ทำอะไรมั่ง
ก็เลยไปดูแล้วไอ้พักเก่ามันทำอะไรมั่งนะ
ไปดูอ้าวพรรคเก่าอย่างนี้ก็ได้เปรียบกันเละเลยเนี่ย
มีสองระบบด้วยแล้วในตัวของเขาเองผมย้ำนะฮะ
ในตัวของพักเดิมนะมันก็ยังเป็นสองระบบด้วยนะฮะ
มีทั้งเสียเงินไม่เสียเงินแต่มีศักดิ์ศรีเท่ากัน
มีสิทธิ์เท่ากันไม่เป็นธรรม

แต่ถ้าจะให้ไม่เป็นธรรมอยู่อย่างนี้
คิดว่ามันถูกต้องแล้วไม่ต้องไปแก้นะ
ผมไม่ว่าอะไรนะฮะแต่ ผมถือว่าผมบอกแล้วนะครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบุคคลที่เป็นข่าวฮอต
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ไพบูลย์นิติตะวันต้องจับตามองคนคนนี้ต่อไปครับ
เพราะว่าเขาประกาศเอาแน่ตั้งพักการเมือง
นี่คือ ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์นี้

ว่าที่หัวหน้าพรรค ประชาชนปฏิรูป มาเป็นแขกเชิญของเรา

คุณไพบูลย์กับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป